เอาล่ะไปดูอารมณ์เดือดของเจ้าของตึกแถวคนนึงนะคะ
คือเขามีผู้เช่าเป็นช่างแอร์ครับ
ค้างค่าไฟค้างค่าเช่า
ค้างค่าไฟจนการไฟฟ้าเขามาตัดไฟ

ของห้องอื่นใช้จนเจ้าของเขาจับได้ตัดสายไฟออกโอ้ไม่เป็น
ไรจ้ะห้องข้างยังไม่มีคนมาอยู่แต่ว่าไฟมาแล้วครับ
คุณข้ามไปปีนเอาไฟห้องข้างมาใช้อีกอะ คือมันไม่ไหว
นะคะ นางสุมาลีเดชทวิสุทธิ์เจ้าของตึกแถวโชคสุมาลี
ริมถนนสายหนองฉางอุทัยธานีค่ะพาตำรวจสภหนองฉางไปตรวจสอบ
ห้องเลขที่สามหกแปดทับแปดเลย คือเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
มันมีสายไฟสีดำลอดผ่านประตูดาดฟ้าจากห้องเลขที่ สามหกแปด
ทับเก้าที่อยู่ติดกันมาเสียบลักใช้ไฟฟ้า เนี่ยคุณเขาข้ามกันแบบเนี้ย
ข้ามดาดฟ้าเลยนะ นางสุมาลีคนนี้เล่าว่าห้องสามหกแปดทับเก้าเนี่ย
มีนายเอกพบหรือว่าช่างออสไม่ทราบนามสกุลนะ
เช่าเปิดเป็นร้านซ่อมและติดตั้งแอร์รถยนต์ครับนี่ไงออสออโต้แอร์
ออสนี่แหละ เสร็จเขามาเช่าเปิดร้านเป็นปีแล้ว
แต่ค้างค่าเช่ามา หก เดือนจนเข้าเดือนที่ เจ็ด ค่าไฟเนี่ยค้างมากว่า แปดพัน บาทแล้ว
การไฟฟ้าเขามาตัดไฟไป ตัดไฟไปไม่เป็นไรช่างออสมีความสามารถมาก
พยายามต่อสายไฟจากมิเตอร์เพื่อนบ้านค่ะ เจ้าของบ้านเข้ามาหาเจอเพราะ
ไฟมันมันเยอะผิดปกติค่าไฟเคยจ่ายเดือนเท่านี้ทำไมอยู่เดือนนี้มันขึ้น
ครับมาเจอก็เลยรู้ว่าอ้าวโดนลักใช้ไฟก็เลยตัดสายทิ้งออกไป
ไม่เป็นไรยังเหลืออีกทางนึงช่างออสคนนี้
ลากสายไฟข้ามดาดฟ้า แล้วไปเสียบปลั๊กใช้ไฟฟ้าจากห้องติดกันที่ยังไม่มีคนเช่าเนี่ย
ลอดรูแบบนี้เลยค่ะ คือเป็นช่างเนี่ยเขาไม่ได้ให้เอามาทำอะไรแบบนี้นะคุณนะ อืม
ต่อมาช่างไฟฟ้าเนี่ยเขามาบอกกับนางสุมาลีไงว่า
เอ๊มิเตอร์ไฟฟ้าหน้าห้องเช่าที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยทำไมมันหมุนน่ะ
คนไม่อยู่ตอนแรกนึกว่าจะมูเตลูแล้วนะนึกว่าจะแบบเอ๊ะหรือว่ามีใครอยู่แล้วเราสัมผัสไม่ได้
นางสุมาลีก็บอกไม่หรอกรู้เลยต้องมีการลักใช้ไฟฟ้าแน่นอน
ก็เลยมาตรวจสอบแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ
โดยตอนนี้ตำรวจเตรียมเรียกตัวช่างออสไปพบแล้วนะคะ
ช่างคะคืนเงินเถอะค่ะ จ่ายค่าไฟเถอะช่างครับ
นะคะไม่งั้นช่างอาจจะต้องไปต่อสายไฟในคุกเลยนะคะ เออนะครับ